คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งขวัญใจแรงงานกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับพี่ไมค์พี่รมพรล่าสุดค่ะ
ซิงเกิ้ลใหม่ออกมาเอาใจคนใช้แรงงานอีกแล้วนะคะ
กับเพลงที่มีชื่อว่าสเตตัสบอกเคยเปลี่ยน
ซึ่งเขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากแรงงานไทย
ที่เดินทางไปทำงานยังเกาหลีแบบผิดกฎหมาย
หรือที่เราเรียกกันว่าผีน้อยนั่นแหละ
เพื่อเตือนสติผู้ใช้แรงงานให้ไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เพื่อสิทธิประโยชน์ต่างของตัวเอง
จากนี้นักร้องลูกทุ่งยังได้เผยถึงประสบการณ์ตรง
ตอนนั้นพี่เรียนอยู่แค่ปห้าปหกเองนะครับ
คุณพ่อก็โดนนายหน้ามาจนกระทั่งเสียที่นาเลย
ขายที่นาไปเพื่อเอาเงินไปเป็นค่าในหน้า

จะไปสมัครงานไปทำงานต่างประเทศไป

สุดท้ายก็ไม่ได้ไปเสียเงินไปฟรีเสียที่นาไป
พื้นที่ทำกินพ่อ คือสมบัติก็มีแค่นั้นซึ่ง
ที่นาก็ไม่ได้ใช่เป็นที่นาแปลงใหญ่อะไรมากมาย
แต่เป็นผืนดินทำกินที่ต้องพ่อก็ต้องทำอาชีพเกษตรกร

ฝากสำหรับ พี่น้องแรงงานไทยนะครับทุกท่านโดยเฉพาะพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาครับ
ไปทำงานนะครับเพราะว่าสิเป็นประเทศใดก็ตามแต่
ถ้าอยากสิไปนะครับถ้าเขามีความสามารถถ้าเรามีฝีมือนะครับ
มาผ่านกระทรวงแรงงานดีที่สุดครับ
เหมาะกับขวัญใจคนใช้แรงงานจริงนะคะ
มั่นใจในศักยภาพให้มั่นใจในฝีมือของเราเอง
แล้วไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายเพื่อสิทธิประโยชน์ของตัวเองจะดีที่สุดนะคะ
กับเพลงที่มีชื่อว่าสเตตัสบอกเคยเปลี่ยน
เพลงนี้เนี่ยเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากคนใช้แรงงานนี่แหละ
ที่ไปแบบไม่ถูกกฎหมายนะ
เอาเพลงนี้เป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตต่อไป
แต่เพลงที่สร้างชื่อให้กับเขามากที่สุดก็คือ
ยงนะที่คนชนชั้นแรงงานเนี่ยจะฟังมากๆเลยเพราะพี่เองเพราะพี่ไม้เองเนี่ยก็เคยเป็นคนที่ใช้แรงงานมาก่อน ประสบการณ์ตรงแบ่ บนี้ ใช
ลงนี้ออกมาเนาะนะคะคนชนชั้นแรงงานเนี่ยก็จะได้เชื่อกัน เป็นนักร้องแล้วพี่ไมค์เองเนี่ยยังเป็นเกษตรกรด้วยนะ
และยังเป็นพ่อค้ายังทำธุรกิจทำทุกอย่างเลย
ใช่นะคะคนเราเนาะชาวอีสานก็ต้องทำมาหากินกันต่อไปแล้วกันนะคะ